คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานเป็นเหตุการณ์วัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากด้านริมถนนแล้วรถยนต์เข้ามาทางตรงทีนี้มันเกือบเกือบที่จะเฉียวกันรถยนต์เขาก็เลยบีบแตร่เตือนไปแต่ปรากฏว่าวัยรุ่นเนี่ยไม่พอใจค่ะคุณผู้ชมจัดจ้านในย่านนี้มาก
ชักปืนออกมาขู่เลยนะคะแล้วล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องของการตามตัวแล้วนะคะเอาไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ จะออกมาทำไมล่ะรถกำลังแซงอยู่
คุณผู้ชมย้อนกลับให้ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะเนี่ยค่ะจะออกมาคือ
ออกมาทำไมล่ะรถมันจะแซงอยู่เนี่ย ฮะที่ใต้นราธิวาสใช่ไหม เกิดขึ้นที่ไหน
ใต้นราธิวาสนะคะคือเจ้าของรถแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปนี้
เขาเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถนะคะเขาเอามาโพสต์เนี่ยคุณดูนะ
แล้วก็หลังจากนั้นขับแซงขึ้นมาให้เห็นคลิปต้นเรื่องแบบนี้ก่อนเห็นไหม
มีปืนนะจ๊ะ นั่นน่ะจ้ะ นั่นน่ะจ้ะนั่นเขาเลยบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้ ถือไว้เลย
ตัวจี๊ดเลยนะคะชี้พิกัดนิดหนึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
กล้องหน้ารถของเจ้าของรถเขาขับมาทางตรงบันทึกภาพไว้ได้
ระหว่างทางมีมอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะออกมา
กระทันหันมากก็เลยทำให้คนขับรถยนต์เนี่ย
รถจักรยานยนต์พอดูจากคลิปเนี่ย
เหมือนเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักพักหนึ่งค่ะอย่างที่เนี่ย
แซงขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เอาปืนออกมาข่มขู่
คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเราจำลองกราฟิกให้ดูแบบนี้นะ
เขาขับมาทางตรงแล้วเนี่ยเนี่ยก็เกือบจะเฉียวกัน
เขาก็เลยบีบแตร่เตือนเนี่ยแล้วจะออกมาทำไม
เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็สวนขึ้นมาขับแซงขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็เนี่ยค่ะเอาปืนออกมาแบบนี้

เขามีการโพสต์ไว้นะคะพร้อมข้อความระบุว่า
ลูกชายอดีตข้าราชการบำนาน ชักปืนข่มขู่ คน ขับรถ ทำไมล่ะ รถกำลังแซ
เหตุไม่พอใจถูกบีบแตร่ใส่ล่าสุด
เจ้าหน้าที่ทราบชื่อทราบที่อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุวัยรุ่นคนดังกล่าวค่ะได้หลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการจับคุมตัว
ทีนี้มาดูความคืบหน้าในเรื่องของการตามตัวหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุวรสลุณหวิทยานนท์

หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
มีการเรียกเจ้าของรถกระบะคันดังกล่าว
ก็คือเจ้าของคลิปด้วยมาสอบปากคำ

ไม่มีการติดใจเอาความกับชายที่ชักปืนออกมาข่มขู่
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ชายในคลิป
ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ผิดพรบจราจรทางบกด้วยนะคะ
ขับขี่โดยไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ผู้กำกับสพตากใบบอกว่าตอนนี้
ยังยืนยันไม่ได้นะคะว่าหนึ่งในสองคน
เป็นลูกของอดีตข้าราชการบำนาน
ตามที่มีการแชร์กันจริงหรือเปล่า
แต่ท่านก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
เดี๋ยวจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา